คุณผู้ชมคะตามความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะ

ห้างสรรพสินค้าเพิ่งเปิดใหม่นะคะ

สุดท้ายแล้วเนี่ยเป็นเหตุรถจักรยานยนต์รับจ้างเขายิงกัน
เรื่องต้นที่เรานำเสนอไปเมื่อวานเนี่ยบอกว่าเป็นเรื่องของการยิงกันเพื่อแย่งลูกค้า
คือล่าสุดวันนี้เนี่ยค่ะมีหนึ่งในวินรถจักรยานยนต์รับจ้างไปมอบตัวกับตำรวจ
อันนี้คือภาพคลิปที่เราให้ดูไปเมื่อวานนะคะ
ว่าตอนได้ยินเสียงปืนคนก็หนีออกมาจากห้าง
คือวินที่เขาไปมอบตัวเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการยิงเพื่อป้องกันตัว
เขาอ้างแบบนี้นะคะเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ ของห้างแห่งนี้นะคะ ครับ
ก็คือเป็นภาพที่เห็นริมถนนจะเห็นวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง

ใช่ค่ะริมถนนหนามแดงบางพลีอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
เราทำลูกศรสีแดงให้เห็นไหมคะนี่ค่ะ
คือเห็นเลยวินาทีที่วินรถจักรยานยนต์รับจ้างสองฝ่ายเนี่ย
สาดกระสุนใส่กันนี่แบบนี้เลยนะคะ

ถ้าเราเป็นคนขับรถเก่งสีขาวเราทำยังไง
จริงค่ะนี่รถเก่งต้องถอยหนีคนก็วิ่งกันนะคะ

เปิดศึกกันแบบนี้เลยคุณภาคภูมิดูสิ

คนเยอะแยะรถเยอะแยะยิงใส่กันแบบนี้นะคะ

ท่าทำทางแบบ เห็นไหมมีคุกเข่ามีก้มหลบโอ้โห นี่ ยังกันในหนังค่ะ
ไม่กลัวไปโดนคนอื่นไม่ใช่ไหม
ใช่แบบมีแบบไปหลบหลังเสาไฟฟ้า
มีแบบย่อตัวมีเอ็นตัว
อีกฝ่ายหนึ่งอยู่หลังเสาไฟฟ้าอีกฝั่งหนึ่งก็อยู่ตรงถนน
เอ็นตัวยิงใส่โอ้โหยิงกันไปยิงกันมาแล้วก็แยกย้ายกันหนีค่ะ

ยิงกันหน้าห้างนะฮะไม่ได้ยิงในตัวห้าง
คือคนในห้างเขาก็กำลังเดินจับจ่ายซื้อของกันอยู่เนี่ย

แล้วเขาไม่รู้ว่ามันเสียงปืนจากตรงไหนด้วยซ้ำ
แต่เขาเดินอยู่ในห้างแล้วเสียงปืนที่หน้าห้างมันดังเข้าไป

เขาก็เลยโอ้โหหนีกันทั่วห้างเลยเนี่ยกระเจิดกระเจิงเลยนะคะ
ไม่มีคนเจ็บไม่มีคนตายจากเหตุการณ์นี้
แต่มันเป็นเหตุการณ์ที่อุกอ่านมากนะคะ
คุณไปแบบดวนปืนกันแบบนี้ได้ยังไง

เนี่ย แล้วเป็นวินจอยอแต่พกปืนกันอย่างนี้เหรอ ใช่

ช่วงเช้านะคะนายสมเจตปเจริญอายุห้าสิบห้าปีหนึ่งในมือปืนเนี่ยนะคะ

เป็นวินรถจักรยานยนต์รับจ้างอยู่หน้าห้าง
มอบตัวกับตำรวจสพบางแก้วคนนี้นะคะนายสมเจต
เอาปืนไปปืนจุดสองสองแบบลูกโม่
ส่วนตอนบ่ายเจ้าหน้าที่ก็เลยนำตัวไปที่จุดเกิดเหตุ
เพื่อประกอบสำนวนคดีแล้วก็ตรวจหาวิถีกระสุน
ที่จุดเกิดเหตุอยู่ชั่วโมงหนึ่งนี่ค่ะครับ
แล้วก็คุมตัวไปสอบสวนเพิ่มเพื่อรวบรวมหลักฐาน
เพื่อออกหมายจับคู่กรณีที่ยิงปืนต่อสู้กันอีกคนนึง
คนนี้ยังไม่ได้มอบตัวนายประยูนโงอ่ำอายุสี่สิบเจ็ดปี
นายสมเจตที่มอบตัวบอกแบบนี้ค่ะ
บอกว่าเขาเนี่ยเป็นหัวหน้าวินรถจักรยานยนต์รับจ้างหน้าห้างครับ

ส่วนวินรถจักรยานยนต์คู่กรณีเนี่ยเป็นวินของนายประยูน

แล้วห่างกันแค่ประมาณนี้ไม่ถึงสามสิบเมตร
ก่อนเกิดเหตุนะคะมีลูกวินของนายประยูน
มารับผู้โดยสารที่หน้าวินของตัวเอง
นายสมเจตบอกว่า ก็เตือนไปว่าทำอย่างนี้ไม่ได้
ไปสักพักนายประยูนกับพวกประมาณยี่สิบคน
ก็พากันไปที่หน้าวิน
เห็นว่านายประยูนเหน็บปืนมาที่เอวแล้วกรูมาจะทำร้าย
ตัวเองก็เลยวิ่งหนีไปตั้งหลักที่หน้าห้าง
แล้วก็เอาปืนที่อยู่ในกระเป๋าผ้าที่แขวนอยู่หน้าวิน
แขวนอยู่หน้าวินหยิบออกมาครับ
เขาอ้างว่าทางเขาเนี่ยไม่ทันได้ยิง
กลุ่มของนายประยูนยิงก่อน
นายสมเจตบอกว่าผมก็เลยต้องยิงสวนกลับเพื่อป้องกันตัว
ผมบอกเองฮะบอกคุณข้ามมามันก็ผิด
เราก็บอกโอ๊ยไม่จริงหรอกงูนี้อะไรเนี่ย
คือเขาข้ามมารับผมไม่เคยได้คนเลย
ถูกครับผม หลายครั้งนะครับ ก็ตั้งแต่วันแรกยันวันสุด

นี่ค่ะ เราส่งคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
ไปคุยกับวินรถจักรยานยนต์รับจ้างคนนึงที่อยู่ในเหตุการณ์แต่เขาไม่เกี่ยวกับสองวินนี้นะคะ
คนที่เราไปคุยด้วยเนี่ยอยู่อีกวินนึงไกลออกไปสักประมาณห้าสิบเมตร
ครับ เขาเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานนะคะตอนเกิดเหตุนี้นะได้ยินเสียงปืนเป็นสิบนัดเลยนะคะ
คือวินสองฝั่งยิงสวนกันไปสวนกันมา ไม่กลัวว่าคนแถวนั้นเขาจะโดนลูกหลง
คนวิ่งหนีสิคะ โอ้โหแล้วกระสุนรัศมีพุ่งไปที่วินของเขาด้วยนะ ครับ
ครับจนคนในวินเขาก็ต้องหลบหลังต้นไม้เขาก็กลัวตายกันนะคะ
พอเสียงปืนเงียบไปทุกคนก็ออกมาดู คือวินหน้าห้างเพิ่งเปิดมาได้แค่ สามถึงสี่ วันเองคุณผู้ชม
ครับก็มามีปัญหากับฝั่งตรงกันข้ามเรื่องของการแย่งลูกค้าเหมือนกับคุยกันไม่ลงตัวแล้วก็มาเกิดเหตุแบบนี้นะคะ
ส่วนวินของคุณพี่คนนี้ที่อยู่ไกลออกไปหน่อยเนี่ยเปิดมาหลายปีแล้วเขาก็ยืนยันว่าทางเขาเนี่ยไม่เคยมีเรื่องกับใคร

วินสารามาก่อนแล้วลูกค้าเขาจะขึ้นวินบิ๊กซีพอสาราจะไปรับอะไรประมาณนี้เขาก็ มันใกล้กันนะเขาก็เลยอย่างอย่างว่าพี่ห้าบาทสิบบาท
แต่ฝั่งนู้นคือฝั่งนู้นเขายิงขึ้นฟ้า

อาจจะยิงขู่ไงพี่ ยิงขู่นะ

แล้วก็มาข้างหน้าบิ๊กซีอีกทีนึง

ทีมข่าวของเราไปคุยกับพ่อค้าคนนึงค่ะ
ขายของอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ

ตกเย็นคนเลิกงานลูกค้ามาที่ห้างเยอะ

คือทั้งสองวินเหมือนกับคอยแย่งลูกค้ากัน

ก็เลยเป็นเหตุให้ยิงกันตามที่เห็นในคลิป
เขาก็ยืนยันว่าสาเหตุหลักน่าจะเป็นเรื่องของการแย่งลูกค้า

วันนี้สองวินนี้ปิดเงียบเลย
ไม่มีรถวิ่งแม้แต่คันเดียว
แต่ที่แน่มันใกล้กันมันก็เลยคงมีปัญหาแหละ
เพราะว่าเย็นนี้ลูกค้าจะเยอะ

แต่ละวินนี่คือคน คนขับเนี่ยเยอะไหม?

เพราะว่าเย็นๆก็คนเยอะ
คงมีปัญหาเรื่องของการแย่งลูกค้ากัน

ก็เลยยิงกันตรงนี้

ทีนี้ค่ะเหลืออีกคนนึงที่ยังไม่มอบตัวนะคะ

ทางรองผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรปราการบอกว่า
เตรียมขออนุมัติศาลออกหมายจับนะคะ

แล้วก็เตรียมตั้งชุดไล่ล่าติดตามจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีนะคะ
เพราะว่าภาพจากกล้องวงจรปิดมันชัดมาก

มันเห็นชัดล่ะค่ะว่าคุณทำอะไรนะคะ

น่ากลัวจริงคนเดินผ่านไปผ่านมาเยอะแยะ
คือถ้าผมเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะ
ไปแจ้งความเพิ่มข้อหาพยายามฆ่าเลยนะ

จะเป็นใช้อาวุธปืนทะเลาะวิวาส

กับการก่อเหตุอุกอาจขนาดนี้ ค่ะ

ผมว่าอย่างนี้ลักษณะแบบนี้มันจะแจ้งข้อหา

ใช่ไหม เพราะเกิดคุณไปโดนเขาตายขึ้นมาคุณทำยังไง ค่ะเพราะว่ามุมฝั่งซ้ายช่วงแรกเนี่ยค่ะจะมีคนที่เขาแบบ
จับมือกันวิ่งตอนจังหวะที่ยิงสวนกันไปมาอยู่เนี่ยเนี่ยเห็นไหมคะ เลยอะ ใช่รถคันนี้คือทำตัวไม่ถูกเลยจะเอายังไงจะเดินหน้าหรือจะถอย เห็นไหมแล้วรถคันนี้คุณเขียนมาสอน รถคันนี้อีกอะ
ตัดสินใจถอยหนี เนี่ย มันมาสองฝั่งเลยอะกระสุนอะ ใช่ไหม
เนี่ย เกิดไปโดนเขาเจ็บเขาตายขึ้นมาทำยังไงต้องเอาให้หนักเนี่ยข้อหาเนี่ยใช่ไหมฮะ
ให้ขับรับผู้โดยสารไหมค่ะพฤติกรรมขนาดแบบนี้เนี่ย
คุณผู้ชมหลายท่านส่งข้อความมาบอกเลิกไปเลยวินตรงเนี้ยหรือยังไงดี
แล้วมันอยู่ใกล้กันไงสองวินถ้าเกิดยังอยู่กันต่อ
ก็ไม่รู้อนาคตจะแย่งลูกค้ากันอีกไหม
หรือจะยังไงแล้วเคยทะเลาะกันแล้วอะหลังจากนี้จะอยู่กันยังไงต่อ
ก็ต้องไปถามทางพื้นที่เขาว่าทำไมถึงให้ตั้งสองวิน
เพราะว่าคนเยอะผู้โดยสารเยอะวินเดียวก็ไม่เพียงพอ
แต่พอมีสองวินแล้วแม่กลายเป็นว่าแทนที่จะสมัครสมานกลมเกลียว
ใช่ไหมโอ้โหผู้โดยสารเยอะวินคุณรถไม่พอเอาวินผมช่วยเสริมนี่
กลายเป็นว่าไล่ยิงกันซะอย่างนั้นเนี่ย
อีกวินหนึ่งบอกโอ้โหนี่กระสุนแทบจะมาถึงวินผม ใช่
ความปลอดภัยในชีวิตนะครับทุกผู้ชม
เราก็ออกจากบ้านก็ท่องสวดมนต์ภาวนากันนะ
ปืนมันหาง่ายเหลือเกินแขวนใส่ถุงเอาไว้